คุณผู้ชมคะเรื่องของพศค่ะ
ยังต้องเป็นประเด็นที่ตามกันต่อนะคะเพราะว่าวันนี้มันเป็นประเด็นร้อนจริง
กรณีพระมหาภัยวันนะคะที่ท่านยืนยันแล้วว่าจะลาศิกขานะคะ
ตอนแรกบอกจะเป็นวันที่สี่หรือห้าธันวาคมแต่อาจจะเร็วขึ้นแล้ว
แต่มันมีประเด็นตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นโพสต์นี้ใช่ไหมคะ
เป็นโพสต์ของนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
โพสต์ในธรรมนองที่ว่าทรัพย์สินของพระที่ได้มาขณะที่อยู่ในสมณเพศ
ต้องตกเป็นของวัดเมื่อพระนั้นลาศิขาไป
โอ้โหพอโพสต์อันนี้เห็นกันในโลกออนไลน์
ก็ออกมาแย้งว่าไม่ใช่นะตามกฎหมายไม่ได้กำหนดเอาไว้แบบนี้นะ
สินของพระจะตกเป็นของวัดก็ต่อเมื่อพระรูปนั้นมรณภาพ
โดยที่ไม่ได้มีการทำพินัยกรรมหรือว่ายกให้ใครอื่น
เราก็เลยไปถามคุณศรีสุวรรณเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยค่ะ มีสุขภาพที่ดีของพ่อแม่ ทรัพย์สิน ในขณะที่คนบวชเป็นพระและถ้าสึกหาออกไปเนี่ยทรัพย์สินนั้นจะตก
ไม่ได้เขียนไว้เลย เมื่อกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ ผมก็ตีความว่ามันก็ต้องตกเป็นของวัดสิ เพราะคุณได้มาในขณะที่คุณบวชเป็นพระ คุณไม่ได้ห่มผ้ากาสาวพัสตร์คุณไม่ได้ห่มผ้าเหลือง สุนัขตัวไหนจะเอาเงินมาให้คุณล่ะ ไม่ใช่ว่าใครพูดอะไรมาก็จะด่ากราดไปทั่ว ผลกรรมที่ตัวเองก็ทำอย่าง
นั้นเนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลว่าตนตนไม่สามารถอยู่ได้จนถึงณวันนี้ที่ว่า แต่ว่า นี่ค่ะก็พูดในลักษณะที่ว่า

ว่าทรัพย์สินของพระที่ได้มาระหว่างอยู่ในสมณเพศ

พระมหาภัยวันเห็นโพสต์ของคุณศรีสุวรรณเนี่ยโอ้โห

ฉันขออนุญาตอ่านบางคำก็แล้วกันนะคะ

พระมหาภัยวันบอกว่าทรัพย์สินของพระเนี่ย
ที่ได้มาระหว่างที่อยู่ในสมณเพศ
จะตกเป็นของวัดก็ต่อเมื่อพระรูปนั้นมรณภาพ
ยกเว้นพระท่านให้ใครไปหรือว่าทำพินัยกรรมให้คนอื่นไปครับ
แล้วก็มีการตำหนิในลักษณะที่ว่าโอ้โห
เรียนกฎหมายมาทำไมให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแบบนี้
และพระมหาภัยวันก็เลยรีบตอบว่ายังไม่ตาย
คือทรัพย์สิน ทรัพย์สินของพระจะตกเป็นของวัดก็ต่อเมื่อมรณภาพไง ยังไม่มรณภาพ
ท่านก็เลยว่ากูยังไม่ตายสภาพอะไรแบบนี้นะคะนี่คือในโพสต์นะคะ
ประเด็นนี้ค่ะนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความและประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกันลองฟังเสียงดูค่ะ
กรณีของพระมหาไพวันถ้าสึกแล้วจะต้องเอาเงินบริจาค
ที่เขาถวายซองถวายอะไรมาเนี่ยคืนวัดหรือไม่
ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราหนึ่งหกสองสามมาตราหนึ่งหกสอง
พูดเอาไว้แค่กรณีเดียวว่าถ้าพระมรณภาพในระหว่างที่บวชอยู่เนี่ย
ทรัพย์สินของพระตกเป็นของวัด
แต่กฎหมายไม่ได้บอกว่าถ้าสึกมาก่อนทรัพย์สินจะต้องตกเป็นของวัด
เพราะฉะนั้นตีความตามกฎหมายค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าศึกออกมา
เงินที่เป็นของพระมหาภัยวันก็คือเงินของพระมหาภัยวัน
จะตกเป็นของวัดไม่ได้ยกเว้นกรณีเดียว
ญาติโยมตั้งใจเอามาถวายวัด ไม่ได้ตั้งใจเอามาถวายให้พระรูปใดรูปหนึ่ง
นี่ก็คือประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้แหละเหมือนที่ทนายรณรงค์บอก
ก็อยู่ที่ว่าทรัพย์สินที่ว่านั้นผู้ที่นำมาถวาย
บอกว่าถวายให้วัดนะ หรือถวายให้พระ
ถ้าถวายให้พระก็เป็นไปตามข้อกฎหมายก็คือศึกไปก็เป็นของพระ
ก็นอกจากพระที่ศึกจะถวายวัด

และจะให้ชัดเจนต้องฟังตรงนี้นะคะ
มนุยการสำนักเลขาธิการมหาเทราสมาคม
ในฐานะรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

บอกว่าทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างบวช
เป็นพระพิสุกเนี่ยค่ะ ถ้าญาติโยมถวายพระมหาภัยวันเป็นการส่วนตัว ครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของพระมหาภัยวันก็ ชัดเจนตรงนี้นะคะ อืม ครับ

พระมหาสมปองเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
บอกว่าท่านเองก็จะศึกเหมือนกันนะ

มองไว้น่าจะสามพฤศจิกายนปีสองพันห้า
เพราะว่าวันเกิดอายุครบสี่สิบห้าปีพอดี
แต่ล่าสุดพระมหาสมปองท่านน่าจะไม่ศึกแล้วนะคะ

เพราะว่าโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
ลงภาพเฟสไทม์พูดคุยกับคุณสุลักษณ์ศิวรักษ์

แล้วพระมหาสมปองโพสต์และลงแคปชั่นเอาไว้ว่า
อย่าศึกล่ะเป็นข้อความแบบนี้นะคะ
ก็คือท่านอาจารย์ปู่สศิวรักษ์สั่งมาว่าอย่าศึก

อืม อนาคตก็ค่อยว่ากันแล้วกัน